ท่านผู้ชมครับดูเรื่องโครงการคนละครึ่งก่อนกันแล้วกัน นะเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยโอ้โหตอนนี้รู้จักแล้วว่าคนละครึ่งเนี่ยเป็นแบบไหนอะไรยังไง ค่ะ
ไปซื้อของซื้อสินค้าตามร้านที่ไม่ใช่ร้านใหญ่ห้างใหญ่นะเป็น
แม่ค้าพ่อค้ารายย่อยเนี่ยเดี๋ยวเขาจะช่วยรัฐบาลจะช่วยจ่ายครึ่งนึง
เราก็จ่ายแค่ครึ่งเดียวถูกเดี๋ยวนี้ ทีนี้น้องนักศึกษาคนหนึ่งเนี่ยท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอนอยู่ที่อุบล
น้องเขาก็ไปซื้อนะครับพอไปซื้อของเนี่ยเป็นอาหารเนี่ยมันหนึ่งร้อย
แต่แม่ค้าคิดเงินหนึ่งร้อยสิบบาท บอกค่าเน็ตสิบบาท
ต้องมีค่าเน็ตด้วยเดี๋ยวไปดูนะฮะ
ขึ้นได้ค่ะ พอดีว่าเห็นป้ายมันร้อยหนึ่งก็เลย ค่ะ ทำไมได้บวกเพิ่มก็เลย เพราะว่าแม่ต้องจ่ายค่าเน็ตเดือนละสี่ร้อยไงลูก แม่เลยต้องบวก นี่ฮะน้องนักศึกษาไปซื้อจุเนื้อเนื้อ

แต่รัฐบาลเขาบอกแล้วว่าคุณจะไปเพิ่มราคาไม่ได้
เขาสนับสนุนให้คนไปจับจ่ายซื้อของ

ใช่กระตุ้นให้คนจับจ่ายใช้เงิน
ไม่ใช่คุณคือรัฐเขาจ่ายให้อีกครึ่งหนึ่งอยู่แล้วไง

แล้วคุณไปเป็นร้อยสิบร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบเนี่ยไม่ได้นะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปคุยกับหญิงสาวเจ้าของคลิป

เป็นนักศึกษาของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่อุบลรัชธานีนะครับ
น้องบอกว่าก็ไปซื้ออาหารอีสานกับเพื่อนนี่แหละ
ร้านย่านถนนคนเดินที่เทศบาลนครอุบลรัชธานีนะครับ

ป้ายหน้าร้านก็ติดน่ะว่าราคามันหนึ่งร้อยอะเนี่ย
จุเนื้อที่ซื้อเนี่ยเท่ากับว่าคนคนซื้อก็จ่ายห้าสิบค่ะ
แม่ค้าก็สแกนไปสแกนไปก็ร้อยหนึ่งเดี๋ยวอีกห้าสิบบาท

แต่แม่ค้าสแกนหนึ่งร้อยสิบบาท
มันเกยจากป้ายราคาไปสิบบาท
น้องก็ถามว่าเอ๊ะป้าค่าอะไรอะ

ป้าต้องจ่ายค่าเน็ตเดือนละสี่ร้อยนะฮะ
ส่วน แม่ค้าที่ตกเป็นข่าวเนี่ยนะฮะ
แม่ค้า ใช้ รถพ่วงอะเร่ขายตระเวนขายอะ
เราก็ไปคุยด้วยนะครับชื่อว่านางเยาวเรศนะครับ
แม่ค้าคนนี้บอกว่าเธอไม่มีหน้าร้านนะครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเธออยู่บ้านเนี่ยที่บ้านเช่าเนี่ยมีไวไฟ
ทีนี้พอต้องออกมาขายนอกบ้านเนี่ยไม่เคยใช้อินเทอร์เน็ต
ไม่มีแอปพลิเคชันใช้อะไรอย่างนี้ไม่เคยรู้จักมาก่อน
ก็เลยไม่รู้ว่าจะคิดเงินยังไงแล้วต้องเสียค่าหนกค่าเน็ต

ทำไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการจริงเดี๋ยวฟังนะฮะ
ก็บวกสิบบาทก็คงจะเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะคะ ก็อยากบอกทุกคน
ถ้า รู้เท่าไม่ถึงการหรือว่าไม่พร้อมก็
ก็ไม่ต้องไปขายเลยค่ะก็ยังไงก็ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ

ก็ผลกระทบถ้าเกิดว่าถูกตัดสิทธิ์ก็
เราก็ขายได้น้อยลงอาจจะน้อยลงไปอีกค่ะ อ่าก็
พี่แม่ค้าแกก็บอกว่าแกก็ไม่รู้ว่าจะคิดยังไงว่า

แต่ลูกค้าบอกโอ้โหอย่างนี้มันไม่ได้
ล่าสุดนะฮะสำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุบลรัชธานีนะครับ
ก็ไปตรวจสอบเรื่องนี้แล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
โดยบอกว่าเรื่องนี้ก็ถือว่าผิดเงื่อนไขการเข้าร่วมโครงการ
และกำลังพิจารณาอาจจะต้องถูกถอดออกจากโครงการ
เพราะโครงการนี้มีจุดประสงค์กระตุ้นการใช้จ่ายของผู้บริโภค
ไปยังร้านค้ารายย่อย นะฮะร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย ค่ะ
ยังไงก็ได้รับประโยชน์จากการที่มีลูกค้ามากขึ้นอยู่แล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นต้องไม่ทำผิดเงื่อนไขก็คือการขึ้นราคาเพื่อเอาเปรียบผู้บริโภค